มีข่าวเศร้าในวงการบันเทิงนะครับตอนแรกได้ข่าวมาเราก็พยายามเช็คแล้วก็ตรวจสอบนะฮะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วเป็นข่าวจริงนะครับต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เสียชีวิตลงแล้วนะครับด้วยวัยห้าสิบเก้าปี
จากโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะครับ
นี่ฮะเป็นภาพที่สมัยที่พี่ตัวยังมีชีวิตอยู่นะครับ
สรรยูวงกระจ่างเป็นบุคคลที่มีความสามารถในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากนะครับ
ผลงานเยอะแยะไปหมดทั้งภาพยนตร์ละครนะครับ
พี่ตัวสรรยูนะครับ มีละครเวทีมีผลงานต่างๆเป็นร้อยเรื่องนะครับ
แล้วก็มาเป็นผู้กำกับด้วยนะครับภูมิกับละครในช่วงหลัง
ครั้งหนึ่งนะฮะถึงขั้นซุดแล้วก็ล้มในกองถ่ายละครนะครับ
มีอาการกระดูกสันหลังหักแล้วก็มีริ่มเลือดออกมาด้วย
พี่เปิ้ลภรรยานะฮะคุณหัทยานะบอกว่า
เป็นเพราะว่าสามีก็คือคุณตัวสรรยูเนี่ย
ทำงานหนักร่างกายอ่อนแอแล้วก็ต้องทำกายภาพบำบัด
ตอนนั้นคุณหมอให้พักดูอาการสองสามเดือนนะครับจากนั้นข่าวอาการป่วย
ก็เงียบเงียบไปนะครับสุดท้ายแล้วก็มามีข่าว
เรื่องการเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ในวันนี้นี่นะฮะ ภรรยาคู่ชีวิตนะครับ
บอกว่าอยากให้เวลาเดินช้าลง ขอเวลาสักหน่อย
แล้วล่าสุดก็มีคนบันเทิงไปแสดงความเสียใจกับการจากไปกันมากมายเลยนะครับ
ตอนนี้ทราบว่าอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ
กำลังจัดเรื่องของการจัดการศพของคุณตัวสรรยูนะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบกันต่อไป
ค่ะ ทีนี้ถ้าดูประวัติของดาราผู้กำกับดังอย่างสรรยูวงกระจ่างเนี่ยนะครับ
ที่เสียชีวิตในวัย ห้าสิบเก้า ปีนะครับ สรัญยูวงกระจ่างเนี่ยมีชื่อจริงว่านรัญยูวงกระจ่างนะครับชื่อเล่นคือตัวเกิด สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นะครับ เป็นชาวตำบลกระดังงาอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วก็ได้แต่งงานกับดีเจนักแสดงดังอย่างเปิ้ลหัทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ
มีลูกสาวฝาแฝดนะฮะเป็นลูกสาวฝาแฝดชื่อน้องหนุน แล้วก็น้องหนังนะครับ
สรรยูวงกระจ่างเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ
มีผลงานการแสดงมากมายนะครับมีละครดังอย่างเก้าอี้ขาวในห้องแดง
ทรายทองเจ้าสาวของอานนท์วนาลีนะครับ
ที่ดังสุดเนี่ยมนรักลูกทุ่ง นะฮะนี่บ้านทรายทองนะครับ

เยอะแยะไปหมดนะฮะสุริโยไทยนี่ก็เล่นเอาไว้ด้วยนะครับ
เคยได้รับรางวัลเมฆขลาสาขาดารานำชายยอดเยี่ยมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
จากภาพยนตร์เรื่องทวิภพด้วยนะครับ ช่วงหลังสรัญยูวงกระจ่างผันตัวเองมาเป็น
ผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดแล้วก็ผลิตละครโทรทัศน์นะครับในชื่อบริษัทสามัญการละครนะครับ
ผลงานการกำกับภาพยนตร์ก็หลายเรื่องนะครับสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนี่ก็กำกับไว้เมื่อปีห้าหก
หัวใจเถื่อนปีห้าเจ็ดนะครับเรื่องล่าสุดคือเรื่องบัลลังหงนะครับ
เมื่อปีห้าเก้านะฮะ ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ดิฉันเคยมีโอกาสร่วมงานแสดงภาพยนตร์กับอาตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
รับบทเป็นลูกสาวของอาตัวสรรยู